ทุกผู้ชมครับช่วยกันหาเบาะแสหน่อยครับเพราะว่ามีคนขายลอตเตอรี่ที่เป็นผู้พิการทางสายตาเนี่ย
เขาพิการทางสายตานี่ฮะที่กำลังนั่งเนี่ยครับ นี่ฮะมีคนพาเดินไปเนี่ยนะครับ
ก็เป็นผู้พิการทางสายตามีอาชีพก็คือขายลอตเตอรี่นะครับ
ลอตเตอรี่ของเขา สี่ร้อยห้าสิบ ใบนะมูลค่า สี่หมื่นห้าพัน บาท ถูกขโมยไป
หลักฐานคือกล้องวงจรปิดครับนายเทวาบอกว่าคนร้ายคือพี่เทวาเขาก็มองไม่เห็นหรอก
แต่วันนั้นเนี่ยจำได้เป็นผู้หญิงนะพูดภาษากลางชัดเจน มาขอซื้อลอตเตอรี่
มาขอซื้อติดต่อกันสามวันคุณเขมสอนท่านผู้ชม ซื้อเยอะด้วย
เดี๋ยวเอาลอตเตอรี่ไปก่อนนะแล้วเดี๋ยวจะเอาเงินมาจ่ายวันหลังวางมัดจำไว้ให้สองพันก็แล้วกัน
ก็ก็ไว้ใจกันนะฮะก็โอเคนะครับ นี่ไงแอบเอาลอตเตอรี่ใส่กระเป๋าด้วย
เนี่ยระหว่างที่ทำเป็นเลือกไปเลือกมาเนี่ยเอาส่วนหนึ่งเนี่ยยัดใส่กระเป๋าตัวเองไป
นะฮะแต่อีกส่วนหนึ่งก็ทำเป็นให้กับนายเทวาเขาดูว่าเนี่ยเอาไปกี่ใบกี่ใบนะ
เอาไปเท่านี้นะเดี๋ยวมาจ่ายวันหลังจะเอาไปก่อนสองพัน
แต่ไอ้ที่ยัดใส่กระเป๋าไปเนี่ยโอ้โห คือรวมแล้วเนี่ยสี่ร้อยห้าสิบใบเนี่ยสี่หมื่นห้า

เขาไปตรวจไปเช็คไปนับของเขานะด้วยวิธีการของ
ผู้พิการทางสายตาของคนตาบอดอะเขาก็จะรู้แล้วมันไม่ครบนะครับ
พอไปแจ้งตำรวจตำรวจตรวจสอบกล้องวงจรปิด
ก็เจอนี่แหละครับผู้หญิงคนนี้ครับผมสั้นรูปร่างท้วมนะ
ซุ่มเสียงเนี่ยพูดภาษากลางชัดเจนสำเนียงกลาง
แต่ว่าออกเสียงคล้ายธอมที่ผู้เสียหายเขาบอกนะครับ
กล้องวงจรปิดก็สวมเสื้อกั๊กนะฮะตามภาพเลยฮะ
ทำทีเป็นดูนู่นดูนี่ดึงนั่นดึงนี่แล้วเอาส่วนหนึ่งใส่กระเป๋าตัวเองไป
นายเทวาบอกว่า เขาก็ให้เบอร์โทรศัพท์เอาไว้อะนะ
ตอนที่บอกว่ามัดจำก่อนสองพันเดี๋ยววันอื่นมาจ่ายเงินเนี่ย
แต่พอโทรไปตามเนี่ยบ่ายเบียงนะ บ่ายเบียงไม่ยอมนะครับ
แถมยังขอให้โอนเงินค่ามัดจำมาคืนอีก
ก็เลยอาศัยจังหวะที่คุยต่อรองกันเนี่ยบันทึกเสียงคนร้ายเอาไว้นะครับ
แล้วก็หายเงียบไปเลยคนร้ายคนนี้นะครับตอนนี้เขาเดือดร้อนมาก
ไม่มีเงินไปซื้อลอตเตอรี่งวดต่อต่อมาเพื่อขายต่อแล้ว
ทุนมันหาย ค่ะ กำไรเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับทุนมันหายไปเลยนะครับ
ตอนนี้ก็ทำได้แค่ไปเล่นดนตรีนะเพื่อหารายได้นะครับ
ก็ฝากถึงคนร้ายว่าคุณเนี่ยมีอาการครบสามสิบสอง คุณมาซ้ำเติมทำไมนี่นายเทวา ค่ะ
พิการทางสายตาขายลอตเตอรี่ คุณผู้ชมส่งข้อความมาเห็นไหมคะ
ทำได้ยังไงกับคนตาบอดเนี่ย แล้วกล้องวงจรปิดชัดเจนมากนะฮะ
สอนอสุทธิศาลบอกว่าคนร้ายคนนี้ไม่ได้ก่อเหตุกับนายเทวาตรงนี้แค่ที่เดียวนะฮะ ค่ะ
ไปก่อเหตุที่อนุสรีชัยสมรภูมิมาแล้วนะครับมีผู้เสียหายเป็นสิบราย
ทุกรายคือผู้ที่เป็นผู้พิการทางสายตา เป็นคนตาบอด โอ้โห
พอเห็นว่ามีคนขายลอตเตอรี่ที่เป็นคนตาบอดเนี่ยเนี่ยฮะผู้หญิงคนนี้ตรงเข้าไปหาเลย ก็จะทำแบบเนี้ย
แล้วทำแบบนี้ต่อให้มีคนอันนี้มีคนอื่นด้วยเห็นไหมมีลูกค้ารายอื่นด้วย
เอาลอตเตอรี่ยัดใส่กระเป๋าเลย แอบยัดเข้าไปอืม เห็นไหมเนียนเนียนไป ฟึบฟับฟึบฟับ
แล้วก็ยัดใส่กระเป๋าตัวเองแล้วก็บอกเขาว่าดึงไปเท่านี้เท่านี้นะ
บางคนก็ทำเป็นบอกเดี๋ยว มัดจำไว้ก่อนเดี๋ยวมาจ่ายตอนหลัง
หรือบางคนก็ไม่บอกบางคนไม่บอกก็ยัดใส่กระเป๋าแล้วก็เดินหนีไปเลยก็มี
ยังจับไม่ได้นะฮะ เผื่อใครพบเห็นนะครับแจ้งเบาะแสที่สอนอสุทธิสารได้ โอ้โห
รูปร่างลักษณะหน้าตาแบบนี้นะคะ